สำหรับบ้านคุณกันกันตะถาวรแล้วก็คุณพลอยภรรยาคนสวยนะคะตอนนี้ยินดีด้วยลูกสองแล้วนะคะ คลอดเลย
วันนี้สดร้อนเพิ่งคลอดเลยนะคะคุณกันกันตะถาวรเขาโพสต์เอาไว้น้องพราวมาแล้วครับ

มาร่วมแสดงความยินดีเพียบเลยค่ะ

เพราะว่าลูกคนโตเป็นผู้ชายชื่อน้องพร้อม
เรื่องแล้วแบบนี้ก็ปิดอู่เลยไหมนะ
คุณไอ้อภิษดาก็มาแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แล้วก็หลากหลายคนคุณเชนธนาก็มายินดีด้วย

ช่วงนี้ข่าวดีเยอะเนาะคุณผู้ชม